วันนี้นายกรัฐมนตรีนะครับมีการนำคณะรัฐมนตรี
ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์ห้าสิบเก้ารูปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ก่อนจะร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของปีในวันนี้นะครับ
แต่ว่าก่อนการประชุมนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ออกมาระบุนะครับว่าไม่มีคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุความขัดแย้ง
ระหว่างอิมรานกับซาอุดีอาราเบียที่เกิดขึ้นณตอนนี้ครับ
ติดตามทั้งหมดได้กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีนี้นะคะถือเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของการทำงานของรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกก็ได้นำครม.ใส่บาตรปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีค่ะได้ตักบาตรพระสงฆ์ห้าสิบเก้ารูป
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ และเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศขณะที่การประชุมบรรยากาศคอรมอวันนี้นะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัทธาธรค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะนำการตรวจคัดสายกรองสายตาและมอบแว่นสายตาเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์
โครงการเด็กไทยสายตาดีที่กระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นเพื่อมอบเป็นของขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาสาธิตให้นายกรัฐมนตรีและครม.ได้รับชมค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ตรวจวัดสายตาให้กับนักเรียนและวัดสายตาของนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
จากนั้นค่ะก็ได้เข้ารับได้มอบแว่นตาให้กับเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการค่ะพร้อมกับกล่าวกับเด็กๆว่าขอให้เด็กทุกคนมีความกล้าหาญหากรู้ตัวว่ามีปัญหาด้านสายตาก็ให้แจ้งกับครูและอาจารย์ค่ะเพื่อเข้ารับการตรวจวัดสายตาและจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนค่ะ
ขณะที่รัฐบาลนะคะ ก็มองเห็นถึงอนาคตในการพัฒนาบุคลากร จึงได้หารือกับกระทรวงศึกษาธิการวางแนวทางการพัฒนาเด็กตั้งแต่ก่อนวัยเรียน เพื่อให้อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะได้บุคลากรรุ่นใหม่ที่ดีขึ้นค่ะ
เพื่อหารือด้านการลงทุนในเดือนนี้นะคะยังสามารถเดินทางไปได้
แต่อย่างใดนะคะทั้งนี้ค่ะก็หวังว่าความขัดแย้งนี้จะไม่ยืดเยื้อค่ะ
โดยไทยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสองประเทศนี้มายาวนาน
ค่ะ รายงานว่า สถานการณ์ไม่ได้กระทบต่อคนไทย แพ้คนไทย เรื่องจำนวนแน่นอนเนี่ยยังยังไม่อาจพูดถึงโดยตรงนะฮะ ก็ก็มีเท่านี้นะณณณช่วงชั่วโมงนี้นะฮะสถานการณ์เป็นอย่างนี้ว่า
ถ้าถ้าทุกอย่างสงบนะฮะมันก็เป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าการที่แต่ละประเทศมีความสัมพันธ์ระหว่างกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ด้านพลเอกภัยบูลคุ้มฉายาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ หรือสอตชค่ะ
ก็ได้กล่าวว่าสตชนะคะขณะนี้ค่ะได้มีการตรวจสอบการใช้งบประมาณ
ก่อสร้างอุทยานราชภัฏต่อ โดยจะประสานข้อมูลกับกระทรวงกลาโหมอีกครั้งค่ะ
แต่ขอเวลาทำงานอีกสักระยะหนึ่งค่ะเมื่อสอตชสรุปข้อมูลเสร็จแล้ว
ตัวเองก็จะเชิญทุกฝ่ายที่ยังมีข้อสงสัยมาพูดคุยกัน
โดยให้ยึดหลักกฎหมายไม่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวเพื่อให้เกิดกระแสค่ะ
เมื่อวานผมเชิญเชิญสตชมาคุยแล้ว ทางทีมงาน
สชเราก็มีทางศาลยุติธรรมทาง งานหน่วยแห่งชาติ
ดี เอส ไอ สปง ปชเนี่ยมานั่งดูกัน เขาก็รายงานความก้าวหน้า
สตงก็เข้าไปดูได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ทั้งหมดนี่ต้องต้องสอบทั้งหมดนะครับสอบทั้งผู้รับผิดชอบผู้อะไรทั้งหมด
จะขอเวลาให้เขาทำงาน สู้ค่ะ
ส่วนพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ก็ได้กล่าวถึงกรณีการเปลี่ยนแปลงชื่อมูลนิธิอุทยานราชภักษ์ว่า
หากพูดไปในขณะนี้นะคะคงไม่เหมาะสมค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนดังกล่าวกระทรวงมหาดไทยไม่ได้เป็นผู้เปลี่ยนค่ะ
ส่วนการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับการสอบและการแถลงของกระทรวงกลาโหมหรือไม่นั้นนะคะ
ก็ไม่ขอตอบในคำถามนี้ค่ะ
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
อย่างที่บอกไปว่าเป็นการประชุมคอรมอลนัดแรกนะคะ
มีวาระที่จะพิจารณาในการประชุมที่น่าสนใจหลายเรื่องค่ะ
โดยกระทรวงพาณิชย์ค่ะเสนอร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าด้วยการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
ขณะที่กระทรวงการคลังค่ะจะเสนอร่างพระราชบัญญัติ
ควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินฉบับที่พศ.
เสนอการยกเว้นภาษีและลดหย่อนค่าธรรมเนียม

ที่กระทรวงการคลังรับโอนจากบริษัทสินทรัพย์ไทยนอกจากนี้ค่ะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ก็จะเสนอร่างพระราชกฤษฎีกา
จัดตั้งองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ด้วย
ค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีขณะนี้

ซึ่งผ่านการประชุมมาแล้วกว่าสองชั่วโมงค่ะ
และจะมีการแถลงผลการประชุมในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ

ของปีนี้มีหลายวาระให้พิจารณาทำงานกันหนักหน่อยครับ
เป็นปีใหม่แต่ว่าเราติดตามผลการประชุมช่วงบ่ายนะครับ